ด้วยเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง

ขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังสวมใส่รองเท้า

ตัวภรรยาของผู้ตายนะฮะบอกว่า
คนที่มายิงคนที่ก่อเหตุเนี่ย

เพราะสุนัขที่เลี้ยงไว้มันไม่เห่า
คาดว่าปมเหตุมาจากเรื่องของความขัดแย้งมรดกที่ดินนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตำรวจสพนายงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ที่บ้านเล็กที่ร้อยสิบหกหมู่สองบ้านห้วยลึกตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังฮะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุชาติคงชายหรือว่านายสู่อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
ก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองจำนวนหนึ่งนัดนะครับ
กระสุนลูกปลายเจาะเข้าที่หน้าอกทะลุแผ่นหลังหนึ่งจุด
ฝังในหกจุดแล้วก็ต้นแขนซ้ายอีกหนึ่งจุดนะครับ
ในสภาพนอนคว่ำหน้าพาดอยู่กับเก้าอี้ไม้หินอ่อน
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวซึ่งเป็นชุดที่เตรียมใส่ไป
เพื่อจะไปกรีดยางพาราแล้วครับ
ขณะที่ภรรยาของผู้ตายนะฮะบอกให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสองคน
ก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีเตรียมตัวจะออกจากบ้านไปกรีดยางพารา

โดยสามีออกมานั่งหน้าบ้านแล้วใส่รองเท้าบูธ
แล้วก็นั่งอยู่ตรงม้าหินอ่อนตรงจุดที่เขาตายนี่แหละฮะ
ส่วนตัวภรรยาเองกำลังแต่งตัวอยู่ในบ้านนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นขึ้นมาหนึ่งนัด
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูพบว่าสามีเนี่ยเลือดอาบเลยนะฮะ
อยู่บนเก้าอี้ไม้หินอ่อนสภาพนั่งแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
เธอยกร่างสามีลงมาที่พื้นปูนนะครับ
แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาลแต่ก็ไม่ทันการแล้วครับ
เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุครับ
ภรรยาเชื่อว่าคนร้าย เดินมา

เนื่องจากทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์นะครับ

น่าจะเดินมาดักรอมาซุ่มอยู่แถวนี้

ก็วิ่งหนีไปนะฮะเพราะไม่ได้ยินเสียงรถ

เชื่อว่าคนร้ายเป็นคนที่สามีรู้จัก

ตำรวจตอนนี้ตั้งปมก่อเหตุไว้คือ
น่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวแล้วครับ
จากก่อนหน้านี้ผู้ตายก็มีปัญหาพิพาท

ซึ่งเป็นมรดกกับญาติอีกรายหนึ่ง
อาจจะเป็นชนวนเหตุในการลงมือสังหารนะครับ

ในพื้นที่มาซุ่มดักรอ
ระหว่างที่ผู้ตายจะออกจากบ้าน

เพราะผู้ตายมักจะออกมากรีดยางพารา

ก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่ทันทีและอาศัยความมืด
รวมถึงความชำนาญในเส้นทาง

ซึ่งตำรวจจะได้สืบสวนแล้วก็คลี่คลาย
คดีอุกอาจนี้ต่อไปนะครับ